ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
แสกหน้า

ต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้าค่ะ
วันนี้นอกจากจะฟังเรื่องราวสาระ
ที่เรียกได้ว่าหาที่ไหนไม่ได้

เรายังได้เรียกว่ามุมมองใหม่ที่ดูเด็ดเผ็ดมันด้วย

นี่ผมพูดกับคุณมิ้นมาเนี่ยหลายเดือนนะ
ค่ะประมาณเกือบสองเดือนเองค่ะไม่นานเกินไป

ในรายการชูวิตตีแสกหน้าท่านผู้ชมครับ
ผมจะไม่พูดถึงไอ้พอคนนี้ไม่ได้ครับ

พอที่ไปลงในไลน์เรียกเด็กลูกศิษย์ตัวเอง

อายุเท่าไหร่สิบสี่นะฮะ
เมียจ๋าที่รักจ๋าตัวเองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะฮะ

นะฮะอย่างนี้เนี่ยคือผมไปค้นดูแล้ว

ไข้เด็กเนี่ยท่านผู้ชมครับผมจะอธิบายให้ฟัง
คือโรคนี้มันเป็นโรคที่รักษาไม่หายเป็นกามวิปริตอย่างหนึ่ง
มีขึ้นจริงครับทางวิชาการก็เรียกโรคใกล้เด็ก

คือชอบเด็กเนี่ยมันหมายถึงเด็ก

คือหมายความว่าสิบแปดต่ำลงมาถึงสิบขวบเลย

ลักษณะอย่างนี้เขาบอกว่า
คนนี้คงอาจจะมีประวัติตอนเด็กเนี่ยถูกกระทำ รุนแรง

ฝังใจว่าไม่ชอบจะมีเพศสัมพันธ์กับ
ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่หรือวัยเดียวกัน
ก็เลยเลือกที่จะทำกับเด็ก
เพราะรู้สึกตัวเองปลอดภัยกว่า
อันนี้ทางการแพทย์นะฮะโรคนี้นะฮะเป็นโรคที่เกิดขึ้นนะฮะ
ควบคุมตัวเองได้ก็แล้วไป
ถ้าควบคุมตัวเองไม่ได้โรคนี้จะเป็นอันตรายอย่างมาก
ต่อต่อคนในสังคมเพราะว่าจะไม่รู้สึกตัวเลยว่าทำอะไรไป
คือการที่ชอบเด็กเนี่ยก็ถือว่าผิดปกติแล้วจากคนทั่วไป
ที่น่าจะชอบคนวัยใกล้กันหรือคนที่อายุมากกว่า
ใช่วัยใกล้กันเนี่ยวัยที่ใกล้กันหรือวัยที่น้อยกว่าคุณนิว
มันเป็นธรรมชาติ อันนี้หมายถึงอายุตัวเองห้าสิบ
คือไปยุ่งเกี่ยวกับเด็กอายุสิบสี่อะ มันต่างกันมากค่ะ
อันนี้ข้อหนึ่งข้อที่สองเนี่ยเป็นบุคลากรทางการศึกษา
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนข้อที่สาม
เคยมีการประวัติทำแบบนี้อยู่หลายครั้งหลายครา
ครั้งก่อนก็ทำกับเด็กปหก ทีนี้ปรากฏว่าทำกับเด็กปหกแล้วเนี่ย ค่ะ
ทางผู้ใหญ่เขาตั้งคณะกรรมการสอบ
คุณรู้ไหมว่าแค่ตัดเงินเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มันน้อยเกิน ค่ะ
เสร็จแล้วย้ายมาสู่โรงเรียนที่มีปัญหานี้
เอาล่ะถึงแม้จะมีการว่ากันว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มสองเนี่ย
มันก็ไม่ใช่เด็กเรียบร้อยนะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่
แต่ความเป็นเด็กท่านผู้ชมครับกระทำกับเด็กเนี่ย
มันมีกฎหมายที่ค่อนข้างจะรุนแรงและปกป้องเด็ก
เมื่อเด็กอายุสิบสี่จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่
จะมีลักษณะอย่างไรก็แล้วแต่
ผู้ที่เป็นบุคลากรทางการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย
จะต้องอบรมสั่งสอนไม่ใช่ว่าไปเล่นซะเอง
ใช่หลายหลายคนก็ยอมรับในประเด็นนี้ไม่ได้ อ่าคุณคุณมิ้นโลกอ่า
คุณนิวโรคนี้เกิดจากสาเหตุ
ลักษณะของการเลี้ยงดูประสบการณ์ในวัยเด็กของแต่ละคน
เฉพาะผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อทางเพศมาก่อน
เช่นเคยถูกล่วงละเมิดข่มขืนกระทำการรุนแรงบางลาย
เมื่อโตแล้วอาจจะทำให้มีพฤติกรรมแบบเดียวกัน
ตนเองถูกกระทำจึงเกิดความกลัวผู้ใหญ่

ทำให้ไม่กล้ามีเพศสัมพันธ์กับผู้ใหญ่
รู้สึกว่าเพศสัมพันธ์กับเด็กนั้นทำให้ตัวเองปลอดภัยมากกว่า
อันนี้คือโรคใกล้เด็ก
แล้วเราจะไม่สามารถแสดง คือสังเกตเห็นอาการของคนที่เป็นโรคนี้ได้เลยใช่ไหมคะ?

คือบุคลากรการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่ามีครูอยู่หลายแสนคนนะไอ้คนที่ทำอย่างนี้
เขาก็มีตั้งคณะกรรมการสอบมีการลงโทษทางวินัย
ครูบางคนพาเด็กไปดูหนังไปจับเอวไปจี้เอวไปล้วงคอล้วงเสื้ออะไรอย่างนี้
ต้องสังเกตฮะต้องคุยกับเด็กอยู่บ่อยต้องให้ความใกล้ชิด
ก็เด็กคนนี้อาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่

นายแพทย์อภิชาติจริยาวิราชจิตแพทย์โฆษกกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
อธิบายว่าความชอบที่จะมีเพศสัมผัสกับเด็กตัวเล็ก
จนถึงเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนั้นทางการแพทย์ถือเป็นอีกโรคหนึ่งทางจิตเวท

คนที่เป็นโรคนี้จะไม่ค่อยสามารถมีความสุขทางเพศกับคนที่อยู่ในช่วงวัยผู้ใหญ่เหมือนกันได้
บางคนอาการรุนแรงถึงขั้นไม่สามารถมีเพศสัมผัสหรือมีความสุขทางเพศกับคนวัยผู้ใหญ่ได้เลย
แต่กลับชอบเด็กมากกว่า เออนั่นนะฮะ
นี่มันต้องเป็นโรคนี้แน่นอนไอ้พอเนี่ยนะเขาเป็นกามวิปริตนะฮะ
เป็นประสบการณ์การตื่นตัวทางเพศในระดับสูงนะฮะ
หรือ ต่อวัตถุสถานการณ์หรือบุคคลที่ ไม่ทั่วไปและไม่มีมติส่วนใหญ่ของนักวิชาการว่าเส้นแบ่งระหว่างความสนใจทางเพศที่แปลกกับโรคกามวิปริตอยู่ไหน
กรรมวิปริตกับโรคไข้เด็กเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ?

ไม่ปกตินะฮะทางเพศนะฮะคือคุณรู้ไหมว่าไอ้โรคนี้ ฝรั่งเพิ่งเพิ่งมีเนี่ย
ตัวนี้เป็นหมอด้วยนะ ครับเขาเป็นนายแพทย์นะของ ทีมยิมนาสติกโอลิมปิกเลยนะ มีกรณีตัวอย่าง
ยิมนาสติกหญิงของสหรัฐนาย ลาลี่แนสเซอร์ ค่ะ
ถูกสารตัดสินอเมริกานะ๑๗๕ปี
คือคนพวกนี้ต้องกันออกจากสังคมเลย
เพราะว่ามันควบคุมตัวเองไม่ได้
คือยังไงไงมันก็จะเอาเด็กแหละ ค่ะ

เป็นหมอประจำทีมยิมนาสติกเนี่ย
ให้การสารภาพว่าได้ล่วงละเมิดทางเพศต่อ
นักยิมนาสติกหญิงทีมชาติสหรัฐหลายคน

ระหว่างการรักษาทางการแพทย์ให้เด็กผู้หญิงต่างเหล่านั้น
ผู้เสียหายบางคนอายุสิบปี
และบางคนเป็นนักยิมนาสติกเหรียญทองโอลิมปิก
นะคือโอลิมปิกคุณก็รู้ว่าสหรัฐอเมริกาดังแค่ไหน

ในแพทย์นี้มันเล่นผู้เสียหายไป๑หกสิบคน

และนักกีฬาทางโอลิมปิกดังอย่างซีโมนบลาย

ก็บอกเลยว่าจะเพิกเฉยต่อของตนต่อมีนายแพทย์นี่
เพราะว่าไม่ต้องการเป็นข่าวในแง่ลบ
คือบางคนก็ปล่อยผ่านไป
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะเด็กก็ถูกกระทำเยอะ

ไข้เด็กเนี่ยคุณนิวครับมันไม่ได้ไปจบแค่นี้

ก็เพราะว่าอย่างสถานอาบอบนวดที่ผมพูดมาตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ย

เพราะเด็กต่ำกว่าสิบแปดมันถือว่าค้ามนุษย์
แปลว่าเดี๋ยวเราจะต้องตีแสกหน้าเรื่องนี้กันต่อ
ต้องตีต่อครับเพราะว่าโรคไข้เด็กนี่มันลามเข้าไป
สถานบริการต่างและเขาจัดสรรเด็กต่ำกว่า๑๘
ซึ่งเข้าข้อหาค้ามนุษย์และเข้าข้อหาฟอกเงิน
ทีนี้ผมจะมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังต่อครับ
ยิ่งสาวยิ่งเจอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังกันค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับ

ไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์
ตีแสกหน้า ค่ะ ผมผม
พูดมาทั้งอาทิตย์ถึงเรียกเกี่ยวกับกระบวนการฟอกเงิน
คือค้ามนุษย์เนี่ยเป็นฐานหนึ่งในยี่สิบหกความผิดมูลฐานการฟอกเงิน ค่ะ

ทีนี้ค้าเนี่ยฟอกเนี่ยก็มาผ่านกระบวนการปั่น
ผมก็อธิบายให้ฟังว่ามันมีกระบวนการของการฟอก
ฟอกโดยการตั้งธุรกิจบังหน้านะฮะ
ผมจะพูดอย่างเร็วนะเพราะผมถือว่าท่านผู้ชมผมได้อธิบายให้ฟังไปแล้ว
ว่าค้ามนุษย์ค้ามนุษย์ ค้ามนุษย์มันก็สู่กระบวนการที่จะต้องฟอก
มันต้องผิดตามกฎหมายฟอกเงิน
กฎหมายฟอกเงินมันก็ไปสู่เรื่องของการปั่น
ทีนี้กระบวนการปั่นมันปั่นเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์
ผมก็อธิบายแล้วว่าใครเป็นใครนะ
คนนั้นคนนี้ก็จะฟ้องนะฮะก็ไอ้คนที่ฟ้องนั่นแหละครับตัวดีก็ผมก็อธิบายให้ฟังไปแล้ว
ทีนี้เป็นยังไงก็แล้วแต่ผมมันไม่ได้กลัวฟ้องหรอกครับ

แต่ผมจะพูดให้ฟังสั้นนะว่าตัวปั่นเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วผมพูดไปแล้วคุณนิว
ยึดและอายัดทีนี้ฐานผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามันจะเกี่ยวกับฉันเหรอ
เกี่ยวครับในกรณีที่สมมุติแล้วกันว่าคุณมีบัตรเครดิต
บัตรเครดิตสารพัดบัตรอะทุกวันนี้ นะ ใช้กันอยู่เยอะ แยะ
คุณมีบัตรเครดิตแล้วคุณไม่ได้จ่ายสตางค์
ถึงเวลาไม่จ่ายพอไม่จ่ายปุ๊บเนี่ยเขาก็ฟ้อง
ฟ้องเสร็จเขาก็จะยึด ทรัพย์สินของคุณยึดทรัพย์
ทีนี้อะไร เออ อะไรที่ยึดได้นะ อะไรได้บ้างอะไรได้บ้าง ที่ต้องยึดค่ะ
ประการแรกก่อนนะฮะการยึดกับการอายัดนี่ต่างกัน
การยึดคือการกระทำใดต่อทรัพย์สินของคนที่ถูกยึด
เพื่อให้ทรัพย์สินนั้นเข้ามาอยู่ในการดูแลควบคุม
ครอบครองของผู้ดำเนินการ ยกตัวอย่างเช่น ค่ะ
ผมขอยึดทรัพย์ทีนี้อายัดไม่เหมือนกัน
อายัดคือสั่งให้คนที่ถูกอายัดทรัพย์สินหรือคนภายนอก
ไม่ให้มาจำหน่ายจ่ายโอนผมอายัดไว้ก่อนนะ

ถูกต้องอย่ามาแตะต้องอย่ามาจำหน่ายจ่ายโอนทำนิติกรรมใด
นั่นคือการอายัดนี่คือการยึด
ทีนี้อะไรที่สามารถยึดหรืออายัดได้

เช่นเจ้าหนี้บัตรเครดิตมาฟ้อง
ว่าอะไรที่คุณสามารถที่
สินอะไรที่สามารถที่จะยึดหรืออายัดได้
เหมือนจะจ่ายแทนเงินที่เราค้างเขาอยู่อย่างนั้นใช่ไหม

ใช่อัน นี้มาอันดูเลยประการ แรกก่อนเลยนะ เช่นค่ะ

อันนี้โดนอายึดได้
อันที่สองบ้านและที่ดิน

รถยนต์นั้นไม่ใช่รถที่ใช้ในการประกอบอาชีพ

ผมต้องมีรถกระบะออยออกไปทำมาหากิน

ให้สำหรับการประกอบอาชีพเว้นไว้
แต่ถ้ารถยนต์บอกว่ามีรถยนต์หรูหลายคัน

อันดับที่สี่เป็นทรัพย์สินการลงทุนไม่ว่าหุ้น
ไม่ว่าทองคำไม่ว่าตราสารกองทุนนะ
สามารถถูกอายัดได้หมด

เงินทดแทนเงินค่าชดเชยกรณีออกจากงาน
เงินก้อนนี้เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์อายัดได้

เดือนคุณเริ่มสนใจแล้วถ้าฉันมีเงินเดือนฉันกินเงินเดือนประจำเขาจะมาฟ้องฉันยึดได้ไหม
หมายความว่าสามารถ
จะอายัดได้ไม่มากกว่า

ก่อนหักภาษีด้วยก่อนหักประกันสังคมด้วย
อายัดเงินก้อนนี้ของลูกหนี้เนี่ยต้องมีเงินเหลือใช้

เขาก็อายัดได้ต้องเหลือให้คุณไม่น้อยกว่าสองหมื่นบาท
แล้วถ้าเกิดคุณอ้างว่าคุณมีภาระมีลูก

อันนี้ก็ขอผ่อนผันได้อีก

แต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาเงินช่วงนี้เราไป

อันดับที่แปดเงินโบนัสสนใจไหม
พอดีเราทำงานแล้วเราได้เงินโบนัส

โดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นโบนัส

อายัดได้สัดส่วน สามสิบ

เครื่องนุ่งห่มเครื่องครัวเครื่องใช้หม้อเตาอะไรพวกนี้ยึดไม่ได้
หรือกลุ่มที่สองคือเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ
เช่นฉันมีคอมพิวเตอร์อายัดไม่ได้
เพราะว่าแต่ทรัพย์สินเหล่านั้นรวมกันจะต้องไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่ผมพูดเรื่องยึดกับอายัด
มันจะนำไปสู่เรื่องของกรณีหุ้นของอาบอบนวดที่มีข่าวว่า
กระทรวงการคลังเข้าไปถือเป็นหุ้นอยู่ในอาบอบนวดทั้งหมดเนี่ยของนายกัมพล
คือนายกัมพลเนี่ยนะฮะลักษณะของนายกัมพลผมได้อธิบายให้ฟังแล้ว
ตอนแรกก็ไม่มีชื่อนายกัมพลหรอกครับ มีผมไปเปิด ค่ะ
พอไปเปิดปุ๊บทางเขาก็ทางศาลก็ออก หมายหมายจับ
ก็แบบเดียวกับโกลักจำโกลักได้ไหมคุณนิว จำได้ค่ะ
ดังนั้นมันมีกฎหมายฟอกที่รุนแรงการค้ามนุษย์เนี่ย
คือท่านประยุทธ์ก็เน้นแล้วเรื่องนี้เรื่องค้ามนุษย์ต้องจัดการให้ได้
อายัดแล้วก็พิสูจน์ซิว่าทรัพย์สินคุณได้มาโดยสุจริต

ถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้นะก็ฟ้องศาล
ฟ้องศาลศาลลงคุณก็ถูกยึดจากอายัดเป็นยึดแล้วนะ
ค่ะอายัดแค่ตอนแรกแค่เก็บเอาไว้ยังแตะต้องไม่ได้
แต่ถ้าหากว่าไม่ชอบมาพากลก็ต้องถูกยึดล่ะ
ครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชม
ฟังถัดไปว่ากระทรวงการคลังเนี่ยเป็นหุ้นส่วนอาบอบนวดได้อย่างไร
อันนี้อยากรู้จริงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น
ช่วงหน้ามาติดตามกันต่ออย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องค่ะ
คุณนิวครับ ผมมีชีวิตอยู่หลายชีวิตด้วยกัน มีคนเปรียบ ค่ะ
ผมว่าผมเป็นแมวเก้าชีวิตนะแต่ผมก็ขอจะอธิบายให้ฟัง
ผมกำลังแฉบุคคลคนหนึ่งคือนายชูวิทย์
ผมจะแฉนายชูวิทย์เหตุผลเพราะว่า
นายชูวิทย์คนนั้นกับนายชูวิทย์คนนี้

เป็นคนละคนกันไม่ เกี่ยวกัน แล้วนะ ตาย ไปแล้วครับอ่า
อาจจะเป็นคนคนเดียวกันคุณเห็นว่าผมมีหนวดไว้
เพราะกระทรวงการคลังเนี่ยเมื่อสมัยปีสี่ห้าเนี่ยนะ
กระทรวงการคลังคือตำรวจเนี่ยจับนะฮะตำรวจจับในข้อหาในสถานบริการ
ทีนี้พอตำรวจจับมีการอายัด

อายัดก็โดยปปง
ปปงก็คือคณะการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
เพราะว่าไปเข้ากฎหมายการฟอกเงินนะฮะ

เป็นเจ้าของอาบอบนวดอยู่สี่ที่
เมื่อถูกอายัดก็มีการต่อสู้ทางศาล
คนไม่เข้าใจนะฮะมันมีสู่สองมีมีอยู่สองสองด้านครับ
คือผมต้องไปขึ้นศาลมีสารอาญาคุณนิวครับ
บวกด้วยสารอะไรครับสารแพ่ง
เพราะการยึดทรัพย์ก็ต้องเข้าไปที่สารแพ่ง
ปรากฏว่าในคดีอาญาเนี่ยผมชนะ
ไม่งั้นผมยืนอยู่นี่ได้ไงถูกไหมครับ
คดีอาญาเนี่ยผมชนะ เมื่อชนะแล้ว
ก็ไปสู่กระบวนการของสารแพ่ง
ถ้าเปรียบเสมือนอย่างนี้ว่า
คุณคนคนหนึ่งไปแทงเขาตายเป็นคดีอาญา
อกจากเขาตายเขาก็ต้องมาฟ้องคดีแพ่งคุณอีกว่า
เขาตายเขาไม่มีที่ทำมาหากินเนี่ยครอบครัวเขาเดือดร้อน
ต้องชดเชยเยียวยายังไง ต้องชดเชยเยียวยาอีก
ในเมื่อสารตัดสินว่าผมเนี่ยนะไม่ได้แทงเขาตาย
อาญาชนะแต่ปรากฏว่าสารแพ่งเนี่ย
ชั้นต้นเนี่ยผมยก อุทธรณ์นายชูวิทยก
สารดีกาลง กรณีสารดีกาถือเป็นสารสูงสุดเป็นคดีแพ่ง
เมื่อลงเนี่ยผมหุ้นต่างที่ถูกอายัดไว้โดยปปง.
ก็เข้าสู่กระบวนการยึด อะ ถูก ไหมครับ อืมมี ทั้ง เงินค่ะ
ดังนั้นยึดส่วนแรกนะฮะก็ยึดเงินสด

ส่วนยึดอันที่สองก็ยึดจากธนาคารกสิกรไทย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ

ก็ผมจะไปทราบเถอะครับเขายึดไปอย่างนั้น
เงินสดก็รวมอยู่นะประมาณแสนสามแสนสี่
ส่วนที่เป็นหุ้นในสี่บริษัทนี้
หุ้นละหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นหุ้น
หนึ่งหมื่นหุ้นก็ประมาณสี่หมื่นหุ้นนะฮะ
เมื่อยึดไปแล้วก็ต้องมอบให้กระทรวงการคลังเป็นผู้ถือ
คนก็งงกระทรวงการคลังไปถือหุ้นอาบอบนวดด้วยเหรอ

ดังนั้นที่รองผู้อำนวยการ
สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ
กล่าวว่ากระทรวงการคลังเตรียมจำหน่ายหุ้นที่มาจากการยึดทรัพย์จากการประมูล ด้วยการประมูลหุ้นของสี่บริ
เดวิดกรุ๊ปนะฮะคือเดวิดกรุ๊ปก็คือบริษัทที่เป็นเป็นเดวิดไดมอนด์เดวิดโกเวนเดวิดซิลเวอร์เดวิดโคปาคือทั้งหมดเนี่ยมีหุ้นที่กระทรวงการคลัง
ได้มาจากการยึด ของกระบวนการ ของกฎหมาย ค่ะ
ที่อายัดโดยปปงอันนี้เข้าใจแล้วนะ
ดังนั้นการแพ้เข้าไปสู่กระบวนการยึด
ดังนั้นหุ้นก็คือกระทรวงการคลังถือหุ้นอาบอบนวดไปโดยปริยาย
เมื่อผมขายให้นายกัมพล อันนี้เข้าสู่กระบวนการคือผมขายนายกัมพล
หุ้นของกระทรวงการคลังก็ตามนายกัมพลไป
ถูกไหมครับผมก็บอกผมไม่ทำแล้วผมเลิกแล้วผมพอแล้ว
ผมก็เลิกนายกัมพลมาซื้อไปก็มีหุ้นของกระทรวงการคลังตามไปด้วย
ถูกไหมฮะณวันนี้นายกัมพลทำผิด
นายกัมพลไปค้ามนุษย์เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปด
ถูกตำรวจตอนนี้ไปถึงดีเอสไอแล้ว
ตอนนี้ก็จึงจะมีกระบวนการทำไมครับ
อายัดอีกถูกไหมมันก็ต้องกลับไปอายัดอีก
เพราะว่าสมบัติทรัพย์สินต่างของนายกัมพลที่มีคดีอยู่

นั่นน่ะสิครับในการอายัดนั้นก็ต้องอายัดหุ้น
ที่กระทำความผิดทั้งหมดของนายกัมพลและพวกพ้อง

งั้นกระทรวงการคลังก็ถูกยึดตัวเองด้วย
เพราะกระทรวง การคลังเป็นผู้ถือหุ้นในของไอ้สี่บริษัทของกัมพลนี่ อืม ค่ะ
ตอนนี้นายกัมพลไปที่ไหนก็ไม่มีใครทราบ

พอผมเอ่ยไปนะจนกระทั่งออกหมายจับ

ทีนี้ปปงเขาก็บอกว่าเขาอายัดได้เท่าไหร่
ว่าของนายกัมพลเนี่ยคือผมเนี่ยแฉทุกคนนะ

ทรัพย์เนี่ยไม่เป็นไรหรอกผมโดนยึดไปเท่านี้ผมก็แจ้งให้ฟังทีนี้ปรากฏว่าของนาย
กัมพลนี่มันรวยมากกว่านั้นมีที่ดินทั้ง สองพันเก้าร้อย ล้าน มีเงินในตลาดหลักทรัพย์มีหุ้นทั้งหมด อา
ผมเยอะนะเพราะว่ามันมีกฎหมายที่รุนแรงขึ้นในสมัยผมนั้นมันก่อนปีห้าหนึ่งก็กฎหมายค้ามนุษย์นี่ก็ยังไม่ออกนะ
กฎหมายค่ากำหนดนี้ออกปีห้าหนึ่งเรื่องของผมเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ปีสี่หก
เพราะฉะนั้นที่มาที่ไปว่าทำไมกระทรวงการคลังถึงถือหุ้นในอาบอบนวดก็มาด้วยเรื่องนี้แหละครับ
ถ้าคุณผู้ชมได้ข้อมูลความรู้สาระเข้าใจกันมากมายแล้วเสื้อนี้เดี๋ยวได้ด้วยนะคุณผู้ชม
แต่ว่ากติกาจะเป็นยังไงต้องติดตามวันนี้หมดเวลาแล้ว
พรุ่งนี้ตีแสกหน้ากันใหม่เราลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ